คือวันที่ สิบเอ็ด ใช่ไหม สิบเอ็ด มกราคม
วันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นอีกหกวันข้างหน้าหาอะไรติดปลายนวมกันหน่อย
ขยับไปที่จังหวัดชายนาฏไปขอพรหลวงพ่อผอมครับ
ค่ะ รำแก้บนเฮ้ยนี่ถูกกำหนดเลยเหรอ?
ไม่ใช่ไม่ถูกไม่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะตอนแรกเนี่ย
รำแก้บนเพราะว่าเคยมีการบนบานสารกล่าวเรื่องของสุขภาพ
แล้วพอสุขภาพดีหลายคนก็มารำแก้บนรอบนี้ครับ

นี่คือวัดโพธารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
แต่จริงที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นลูกศิษย์อยู่แล้ว
ลูกศิษย์ของหลวงพ่อผอมอยู่แล้วก็คือมูลนิธิกองทุนหลวงพ่อผอมเป็นร้อยคนเลย
แต่ขณะเดียวกันนอกจากรำแก้บนแล้วก็มีการส่งมอบห้องน้ำ
ส่งมอบห้องสุขาให้กับทางวัด
แล้วส่งมอบเครื่องช่วยหายใจให้กับร่วมกระตันยู
ชัยนาฏราคาเป็นล้านบาทเลย
เพื่อหวังจะเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนทุกๆคนต่อไปฮะ

สุขภาพดีต้องมีเลขติดปลายนวม
ก็เลยไปส่องขันนมล

แล้วมาถูกคนด้วย มาสุภโชคด้วยอะ ค่ะ

ชี้ให้ดูนี่คือเลขที่ชัดมาก อะไร

คนมี ดวงมันก็ จะมองชัดเจนเลขนี้ไง
แล้วเลขนี้ดันไปตรงกับเลขของรถร่วมกับตันยู

หกสอง และตัวสองตัวหลัง

มันไปตรงกับในอ่างน้ำมนต์

หลายต่อหลายคนเลยบอกนี่มันดวงสมพงษ์ของแท้

ขยับไปที่จังหวัดราชบุรี
สารพ่อปู่ขุนแผนที่โพธารามราชบุรีฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยข้างหลังคือต้นไม้ใหญ่

ก่อนหน้านั้นมีคนเห็นแสงประหลาดอยู่บนยอดต้นไม้ต้นโพที่ว่านี้
เชื่อว่านี่น่าจะเป็นการแสดงปฏิหารของสารที่ว่า

วันนาบอกเดินทางมาขอเลขเด็ดสารพ่อปู่ขุนแผนมาทำไม

เพราะหลายรอบที่ได้ที่มากลับไปติดไม้ติดมือทุกงวดจริง
รอบนี้ขอติดปลายนวมอีกครั้งฟังจากป้าวันนา

ดสามเก้า ได้เลขอะไรครับ
นี่ที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ
หลายคนที่มีโชคกลับไปก็เลยวนกลับมาใหม่
หวังว่ารอบนี้จะมีอะไรติดปลายนวมไปด้วยเช่นเดียวกันครับ